คุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์ช่างต่อเติมรีสอร์ทเขาพลัดตกในบ่อน้ำ
แล้วเสียชีวิตนะฮะหลังจากนั้นภรรยาก็ไปจุดทูบ
แป๊บเดียวคุณผู้ชมจากที่หาไม่เจอนะร่างของผู้เสียชีวิตนั้นลอยขึ้นมาเห็นทันทีเลยครับ
ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเหมือนกันนะ
แต่ภาพที่เห็นเนี่ยเสื้อส้มเนี่ยคือลูกสาวผู้ตายตะโกนเรียกพ่อเรียกพ่อ
เพราะว่าคือพบว่าพ่อเขาคือนายประดิษฐ์โฉมศรีอายุห้าสิบปีจมอยู่ในบึงของรีสอร์ท
ที่นี่ตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคกที่ปฐุมนะได้รับแจ้งเหตุไป
นักประดาน้ำของปริตึงก็มามาช่วยกันงมหามร่างของนายประดิษฐ์
ชั่วโมงไม่เจอครับทำยังไงงมยังไงก็ไม่เจอ
หลังจากนั้นภรรยาของนายประดิษฐ์กับลูกสาวตัดสินใจ
ไปจุดทูปไหว้สารเจ้าแม่กวนอิมซึ่งอยู่ใกล้กับบึงนี้
ขอเลยขอเถอะเจ้าแม่เนี่ยฮะพาไปจุดทูปขอให้พบร่างเถอะ
ขอให้พบร่างสามีฉันขอให้พบร่างพ่อฉันแล้วเห็นไหม
งูมาเลยครับงูจากไหนก็ไม่ทราบ
เลื้อยมาแบบนี้ฮะจู่งูขนาดสองเมตรเลื้อยผ่านศาลไปเหมือนเหมือนว่าท่านรับรู้อะ
อะไรแบบนั้นแล้วแป๊บเดียวคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าร่างของผู้ตายนะ
ลอยขึ้นมาจากน้ำ แล้วทีมค้นหาก็เจอเลยครับ ค่ะ
ทั้งที่งมอยู่สองชั่วโมงเนี่ยตรงนี้ก็เคยงมก็ไม่เจอ
จู่ก็เอาร่างขึ้นมาได้แล้วก็ให้แพทย์ชนสูตรกันต่อไป
ครอบครัวก็ดีใจที่พบร่างแต่ก็เสียใจที่เสียชีวิตไป
นักข่าวก็พูดคุยกับนางเพชรโฉมศรีซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตาย
บอกว่านายประดิษฐ์เนี่ยเป็นช่างรับเหมาแล้วก็มาต่อเติมรีสอร์ทนี้
แต่ชอบไปดื่มเหล้าที่สาราริมน้ำเป็นประจำ
ครั้งนี้ผิดสังเกตหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นจนดึกก็ไม่กลับก็ออกไปหา
แล้วก็ไปเจอรองเท้ากับกองเลือดที่สาราริมน้ำ
ก็เลยแจ้งกู้ภัยไปช่วยกันค้นหา
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็บอกว่าน่าจะเป็นการที่เมา
แล้วก็ล้มศีรษะฟาดพื้นเลือดออก
แล้วร่างก็ตกลงไปในน้ำแล้วก็เสียชีวิตนั่นเอง